ที่วัดแห่งหนึ่งที่กำแพงเพชรเขาบอกไอเดียเจ๋งจริงครับ
เขาเอาขวดที่ไม่ใช้แล้วนะฮะสามารถสร้างกำแพงโบสถ์ได้
ประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วสวยซะด้วยครับคุณผู้ชมฮะนะครับ
คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าไอ้ขวดแก้วเนี่ยมันเอาจะมาสร้างกำแพงโบสถ์ได้ด้วยเหรอ
ดูวิธีทำของเขากันนี่แหละครับทั้งพระชาวบ้านช่วยกันล้างขัดถู
ทำความสะอาดขวดแก้วแล้วก็เอาไปใส่เครื่องบดละเอียดนะครับ
เอาไปสร้างกำแพงได้อย่างสบายเลยครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องดีนี้เกิดขึ้นที่วัดไร่ดงหมู่สองตะบนคุยบ้านโอง
พระอธิการคารมท่านเจ้าอาวาสเล่าแบบนี้บอกว่า
วัดไร่ดงเนี่ยนะก่อสร้างโบสถ์ของวัดจนเสร็จสมบูรณ์แล้ว
เหลือเพียงการตกแต่งกำแพงโบสถ์โดยรอบให้เกิดความสวยงาม
โดยนำวัสดุเหลือใช้จากครัวเรือนครับจำพวกขวดแก้วนี่แหละแบบนี้ฮะ
นี่แหละครับมาบดให้ละเอียดแล้วเอาไปผสมกับปูนซีเมนนะฮะ
เอาไปฉาบบริเวณกำแพงโบสถ์ครับ
บันไดโบสถ์ก็ได้ให้เกิดความสวยงาม
แล้วเมื่อกระทบกับแสงแดดหรือว่าแสงไฟมันจะระยิบระยับระยิบระยับนะครับนะฮะ
เวลาแสงส่องมาไม่ต้องไปเสียเงินซื้อกระเบื้อง
หรือว่าวัสดุที่มีราคาแพงครับ
แต่เอาของเหลือใช้นี่แหละมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์
ท่านเจ้าวาดบอกว่าญาติโยมท่านใดประสงค์จะบริจาคนะครับ
สามารถมาบริจาคได้ที่วัดไร่ดงนี่แหละ
หรือว่าจะโทรหาท่านก็ได้นะครับ
ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สาม สอง สี่ หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ
เป็นเบอร์ของพระอธิการคารมท่านเจ้าอาวาสวัดไร่ดงครับ